ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดสก
ค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบหรืออย่างไร ศิลปินที่อยู่บนเวทีโดนอีกแล้วค่ะพี่อุ๋ย แต่คราวนี้เป็นศิลปินหมอลำนะคะกำลังแสดงอยู่บนเวที มีผู้ชายคนหนึ่งคล้ายคนเมาขึ้นไปบนเวทีจะทำร้ายร่างกายศิลปิน แต่ว่ามีคนที่ดูอยู่อะค่ะเขาก็ไปช่วยมันก็เลยมีภาพชุลมุนที่หน้าเวที

ใหญ่ครับผมขอความร่วมมือในนะครับเด้อมันบ่ปลอดภัยต่อคนเบิ่งแล้วก็หมอลำ นี่แหละค่ะหน้าเวทีก็เลยชุนละมุนกันอย่างที่เห็นนะคะ
เวทีหมอลำคณะเสียงวิหกค่ะ
คือมีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงที่ ทีมข่าว ของเรา ทำลูกศร ชี้เอา ไว้นะคะ นี่แม่พี่น้องบักเขือ แดงๆ เต็มเลย

ปีนขึ้นไปบนเวทีไปโวยวาย
ตอนที่หมอลำเขากำลังแสดงกันอยู่
แล้วคล้ายกับว่าจะไปทำร้ายร่างกายศิลปินหมอลำบนเวที
คนดูที่อยู่ด้านล่างไม่พอใจ
ก็เลยพยายามจะเอาตัวลงมา
นี่นะคะพยายามจะดึงตัวลงมา
แล้วมันก็เลยมีชุลมุนกันหน้าเวที
มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนกันดุเดือดหน้าเวทีค่ะ
ระหว่างที่เพื่อนของผู้ชายเสื้อสีแดงกับกลุ่มวัยรุ่น
เขากำลังเนี่ยนะคะมีเหตุวุ่นวายกันเนี่ย
พระเอกหมอลำเขาประกาศขอให้ตำรวจและเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
มารักษาความปลอดภัยหน่อย

มันก็เลยชุลมุนกันอย่างที่เห็น
ทีมข่าวของเราได้คุยกับผู้จัดการวงค่ะคุณนุค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดมีนาคม
ภายในวัดที่อำเภอพรรณนิคมจังหวัดสกลนคร

ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงเมาจริงนั่นแหละ
ก็ไปก่อกวนศิลปินที่หน้าเวที

ผู้ชายคนนี้เลยยิ่งโมโหบุกไปหลังเวที

แล้วก็ย้อนกลับมาหน้าเวทีอีกที

แล้วก็เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนะคะ

แต่ผู้จัดการวงก็พูดเหมือนกัน
ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีตำรวจมาช่วยดูแลมาช่วยรักษาความปลอดภัยเลย
กลับกันไปหมดแล้วหรือเปล่าดึกมากแล้วตีสามอะค่ะ
คือคณะหมอลำกำลังจะเลิกแล้วด้วยแต่ก็ยังดีนะคะ
ไม่มีศิลปินได้รับอันตรายพอเหตุการณ์สงบลง
หมอลำแสดงต่อนะ แสดงต่อถึงเช้านะคะ
ผู้จัดการวงก็เลยบอกว่าฝากถึงผู้จัดงานหน่อย
ฝากถึงเจ้าหน้าที่ด้วยอยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยของศิลปิน
รวมถึงคนดูด้วยค่ะ

ครับ ก็คือแบบให้อยู่ดูแลจนจนท่านบอกว่า อะให้หยุดทำการแสดงอะไรครับ ถึงถึงให้ให้กลับก็จะจะดีกว่านี้อะไรครับ